ศรีธรรมราชก่อนหน้านี้มีข่าวเศร้าเกิดขึ้นครับ
บอกว่ามีแม่เนี่ยหอบลูกหนีแฟนก็คือพ่อของเด็ก
หนีออกมาแล้วปรากฏว่าถูกรถชนจนลูกเนี่ยตาย

ปรากฏว่าวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ความจริงมันพลิกฮะ
นี่คือน้องที่โดนรถชนแล้วสุดท้ายตายนะครับ
ชื่อว่าน้อง ทูน่าโอ้ชื่อก็น่ารักและกำลังน่ารักน่าชังเลย ค่ะ
อายุประมาณสามขวบครับเหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราช
เกิดขึ้นบนถนนชลประทานในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่
แปดโมงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนคือเมื่อวานครับ
ตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่และก็เจ้าหน้าที่เนี่ยรับแจ้งบอกว่ามีคนถูกรถชน
หลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบเนี่ยฮะสภาพรถที่ชนทั้งแม่และลูก
นี่นะฮะเป็นรถกระบะคันนี้นะครับ รถกระบะไปอัดติดกับเสาไฟฮะ
ห้องเครื่องนี่คือพังเลยครับคุณมิ้วคุณผู้ชม
แล้วใกล้ๆนี่คือ มอเตอร์ไซค์ของแม่และลูก โอ้โฮค่ะ
ดูสภาพสิครับเนี่ย คือโดนชนและกระเด็นมา ตกอยู่ข้างทางอะ กระเด็นอืม

คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อว่านางสาวสร้อยสุดาอายุ ยี่สิบหก ปี
แล้วก็มีลูกสาวสามขวบชื่อว่าน้องทูน่าซ้อนท้ายมาด้วย
ขี่รถพากันมาแล้วปรากฏว่าจังหวะนั้นนะฮะ
ถูกกระบะคันเมื่อกี้นี้พุ่งชน
ตำรวจก็เก็บรวบรวมหลักฐาน
ระหว่างนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ครับตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
บริเวณนี้เนี่ยที่เราจำลองเหตุการณ์

ไปตรวจสอบพบว่าเป็นถนนสองเลนวิ่งสวนกันได้ครับ
เป็นทางหลวงชนบทตัดผ่านในหมู่บ้าน

แล้วเห็นบนพื้นมีคราบดำนั่นคราบเลือดครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วจุดนี้เขาเอาทรายมากลบ
เพราะว่ากลัวว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาก็หนึ่งสะเทือนใจ
สองคือสยดสยองและทำใจไม่ได้ด้วยนะครับ
ในพื้นที่นี้ครับถนนสองเลนตัดผ่านในหมู่บ้าน
แล้วก็ไปเจอพวกเศษซากต้นไม้ข้างทางที่หัก
แล้วก็มีคราบเลือดมีรอยลากอยู่บนถนน

คนขับรถส่วนใหญ่ที่ผ่านถนนในหมู่บ้านในชุมชนนี้
มักจะขับกันเร็วเสี่ยงมากอันตรายมากครับ
หลายคนบอกตรงกันว่าถ้าหากว่ามีเด็กเล็ก
หรือมีจักรยานหรือว่ามีมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาขี่ออกมา

ในขณะเดียวกันเราเดินทางไปที่บ้านของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
ตั้งศพสวดที่บ้าน บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นี่นะฮะเราได้เจอคุณยายของน้องทูน่า
คุณยายเนี่ยบอกเลยว่าฉันขอแก้ข่าวหน่อยนะ
มันมีข่าวที่ออกไปบอกว่าแม่และลูกเนี่ยหอบกันไปหนีกัน
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยไปถูกรถชนเพราะว่าแม่พาลูกหนีผัวไป
ไม่จริง จริงแล้วหลานสาวที่เสียชีวิต
แม่เขาพาหลานมาเยี่ยมคุณยายและยายทวด
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไป
แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุก็คือโดนกระบะเนี่ยชน

ไม่ไม่ไม่ตาโลมันไม่ได้เร่งไม่ได้โบนะว่ามันเออไปห้ามีเพราะว่ามันอีตาโลอีรบอีไรกับเกวดไม่โบ คือถึงกับไม่ได้อยู่กันบ้านเดียวว่า
ไม่ได้อยู่เพราะว่าไปใส่ปุ้ย พอใส่ปุ้ยถึงกะนองมันเลยโทรว่าผีตันโทรรถชน
เดี๋ยวก็มาแล้วก็ไม่ได้รู้เหตุการณ์อะไรก็ตามไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวก็ไม่รู้
เหตุการณ์ได้ทีนี้ว่าอีตาโลอีตุบอี
ตีอะไรกันไหมคะ ค่ะค่ะก็ไปปกติเนาะ ปกติปกติปวันเราอาทิตย์รู้มันปิดโรงเรียนมันครับเอ้ย ก็ต้องขอแก้ข่าว
แต่ว่าน่าจะถูกกระบะเนี่ยเขาเสียหลักแล้วก็พุ่งมาชน

พี่ชายของน้องทูน่าอายุห้าขวบชื่อว่าน้องจูเนียร์
เขาเดินมาแล้วเขาถามทุกคนในงาน
น้องผมอยู่ไหนทูน่าอยู่ไหน
ก็บอกว่าน้องตายแล้วน้องตอนนี้อยู่ในโรง
พี่ชายพูดว่าน้องเขาไปนอนในโรงเหรอ
ทำไมเขาไปนอนตรงนั้นเด็กยังไร้เดียงสานะครับ
ญาติทุกคนก็ยิ่งเสียใจเข้าไปใหญ่
ด้านผู้ก่อเหตุครับเบื้องต้นทางครอบครัวแจ้งว่า
หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเขาก็เดินทางเข้าพบกับตำรวจนะฮะ

ทำให้รถเนี่ยพุ่งชนเข้าอย่างจัง
สุดท้ายการเยียวยาจะเป็นอย่างไรอยู่ระหว่างการพูดคุยนะครับ
คุณยายของน้องทูน่าฝากย้ำฝากเตือนครับว่า

เฉลี่ยก็ไม่ควรจะเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแบบนี้อีกครับ ค่ะ